ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึง

เอาลูกมาหากินแบบเป็นขอทานหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันเลยมีเหตุทะเลาะ

ประมาณห้าทุ่มครึ่ง ก็จะเห็นว่ามีผู้ชายนั่งกินข้าวอยู่ร้านอาหารริมทางผู้หญิงที่ถ่ายคลิปก็ถามผู้ชายคนนี้ว่ามาหาเรื่องเธอทำไม มาว่าอาชีพสุจริตของ
ทำไมเธอไม่ได้ไปขอทานนะทำไมมาดูหมินศักดิ์ศรีเธอแบบนี้

ท้ายคลิปก็จะเห็นว่าผู้ชายเหมือนกับปัดมือถือของผู้หญิงจนร่วงตกลงไปอะค่ะ นักข่าวของเราคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปนะคะ อืม

อยู่ติดกับปรายศนีย์สาขาบางลำพู
ตรงกันข้ามกับวัดบวรนิเวศนะคะ
ไปคุยกับเจ้าของร้านขายเสื้อผ้า

ตอนเกิดเหตุมันดึกแล้วปิดร้านไปแล้ว
จุดที่เกิดเหตุจะมีร้านเย็นตะโฟด้วยนะคะ
เจ้าของร้านก็คุยกับนักข่าวของเรา
เล่าให้ฟังว่าอ๋อตอนเกิดเหตุ
ที่ร้านก็มีลูกค้าอยู่ไม่กี่คน

ผู้ชายที่เห็นในคลิปเป็นลูกค้าของที่ร้านค่ะ
วันเกิดเหตุมาสั่งอาหารแต่เขาก็ดูเมาจริงนะ
สักพักหนึ่งผู้หญิงในคลิปมากับลูกชาย
อายุสักห้าหกขวบได้เดินขายแซนวิชอยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
ลูกค้าผู้ชายคนนี้ไปกล่าวหาแม่ค้าขายแซนด์วิช
ว่าเอาลูกออกมาเร่ร่อนหากิน
ตัวเจ้าของร้านขายเย็นตะโฟก็เลยบอกว่าไปช่วยไปห้าม
เพราะที่น่าสงสารมากก็คือเด็กที่มาด้วย
ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อการเอาลูกมาหรือไม่เอาลูกมาเนี่ย มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ค่ะ
เราก็ไม่ไม่เกี่ยวกันอยู่แล้ว ครับ
อะไรประมาณเนี้ยก็คือเหมือนกับเอาลูกมาหากิน

อะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหม เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันไปเถียงกันมาสรุปสุดท้ายเอ่อพี่ผู้ชายเขาก็เดินข้ามถนนไป อืม

แต่ว่าแถวนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานที่ราชการ
ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้นำภาพช่วงที่เกิดเหตุมาเผยแพร่ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะดูกล้องนะคะ
รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือสักประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ผู้เสียหายกับลูกชายก็ไปขายแซนวิช
ให้กับผู้ชายที่นั่งกินข้าวอยู่ในร้านอาหารตามสั่งริมทางนั่นแหละ
ก็คนในคลิปนั่นแหละแล้วมันก็กลายเป็นถกเถียงกันนะคะ
คือแม่ค้าขายแซนวิชก็เหมือนกับแบบ
โมโหผู้ชายตรงนั้นน่ะนะสักประมาณสักห้าทุ่มสี่สิบ
ตัวผู้หญิงก็เอามือถือมาถ่ายคลิปผู้ชายก็ปัดมือถือหล่น

ทุ่มสี่สิบสี่ผู้ชายคนนี้ก็เดินหายไป
คือสรุปแล้วมันไม่ได้มีเหตุทำร้ายร่างกายอะไรกันนะคะ
เขาก็แค่เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วก็ผู้ชายปัดมือถือของแม่ค้าผู้หญิง
นักข่าวของเราไปคุยกับผู้หญิงผู้เสียหาย
ที่บอกว่าพาเด็กชายไปขายแซนวิช

บอกว่าก่อนหน้านี้เธอทำงานอยู่แถวตรอกเข้าสาร
ขายภาพศิลปะทำงานช่วงกลางคืนนั่นแหละ

ก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาเดินขายแซนวิชกับลูกชายแถวบางลำพู
ตอนเกิดเหตุก็ไปขายแซนวิชให้กับผู้ชายที่อยู่ในคลิป
แต่ผู้ชายคนนั้นด่าเธอเฉยเลยแล้วก็ใช้คำหยาบมาก
บอกว่าจะให้เงินร้อยหนึ่งให้เอาเด็กกลับบ้านแล้วก็ดูถูกเธอ
ขู่จะแจ้งความดำเนินคดีกับเธอหาว่าพาเด็กมาเดินเร่ร่อน
โกรธมากเลยนะคะเธอบอกทำไมต้องมาขู่กันแบบนี้
เธอก็เดินขายแซนวิชไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายสักหน่อย
จนตัดสินใจเอามือถือมาถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ค่ะ พร้อมท้องเมื่อพร้อมอะไรเงี้ยอย่าลืมนะท้องเมื่อพร้อมอย่างเงี้ยคือแบบมันเหมือนเย้ยหยันอะดูถูกผู้หญิงอะใช่ไหมคือพ่อแม่
แล้วก็แบบน้องก็จะแบบกลัวอย่างเดียวกลัวไม่ให้หาย
เนี่ยพามาร่อนเล่ มาเดินร่อนเล่เดินหาตังค์ขอทานอะไร
แบบโหแบบไม่ขอทงขอทานเลย
หาว่าเราพาเด็กมาร่อนเล่เล่ร่อนแบบ
เราไม่ได้ไปจับเด็กที่ไหนมาก็ลูกเราอะ
ก็เหมือนเรามาเลี้ยงลูกไปในตัวอะไรอย่างนี้
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้เสียหายเขาก็ไม่ได้อยากให้เป็นคดีความอะไรนะคะ
เขาก็บอกว่าก็จะเป็นบทเรียนแล้วก็ระมัดระวังในการประกอบอาชีพมากยิ่งขึ้น

แล้วเธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ไม่รู้จะทิ้งลูกไว้กับใคร
เวลาออกมาขายของขายแซนวิชก็ต้องพาลูกมาด้วย